ช่วงนี้มีเรื่องมาเตือนภัยผู้หญิงหน่อยนะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเมาไปบุกเข้าไปจะข่มขืนครับ

คนร้ายยังตามต่อแล้วไปเจอหมาเนี่ย

ทำร้ายหมาตายอย่างทารุณทีเดียวครับ
เหตุการณ์นี้มีคนร้องเรียนเรื่องราวนี้
บอกว่าบ่ายของวันที่เก้ากรกฎาคม

แต่หญิงสาวคนนี้ต่อสู้ขัดขืน

เลยคนร้ายออกมาจากบ้าน
แล้วก็ไปเจอหมาของเจ้าของบ้าน
เขาผูกเอาไว้ชื่อว่าเจ้าดวง

ถูกล่ามโซ่ไว้ใต้ต้นไม้ครับ
คนร้ายเข้าไปทำร้ายหมาจนตาย

ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า

ผู้เสียหายชื่อว่านางชนทิชาเอกนิกร

มีในเก่งชื่อจริงคือสันตินิโคธานนท์เนี่ย

เมามาครับวิ่งเข้ามาในบ้าน
แล้วก็พยายามที่จะไปล็อกเธอโอบเธอจากด้านหลัง

ก็เลยเอาไม้ช็อตยุงตีเข้าไป

เขาก็เลยใช้ไม้ตียุงช็อตยุงตีไปหนึ่งที
ในเก่งยอมปล่อยแล้วก็วิ่งหนีออกไป

เพราะว่ามีคนร้ายเข้ามาในบ้านนะครับ อยู่กับหลานสองคนเนอะหลานก็นอนกินนมอยู่ เราก็ฟ้าหลานขึ้นมาได้เขาก็ล็อกล็อกเราเขาก็ทำแบบ
ถือไม้ช็อตยุงอยู่อะเนอะ เราก็ถีบเขาเขาก็
เมาเขาก็เซไปเราก็ออกมาเขาก็พอเดินออกมาหน้าบ้านเขาก็ดึงคอเสือเราไว้ เราก็เอาไม้ช็อตยุงตีเขาเออ พอพระออกจากเราพระออกจากเขาไป

มันก็ไปเลยไปตีหมาเลย

เด็กหญิงนัทนิชาชูทรัพย์
เขาเล่าให้ฟังในเก่งพอออกจากบ้าน

เห่าเสียงดังนายเก่งก็เลยหยิบก้อนหินปลา
ใส่เจ้าดวงไปแต่ไม่โดน

เดี๋ยวจะตีให้ตายแล้วใช้หินนะ
ไปที่ปากของเจ้าดวงจนมันล้มลง
หลังจากนั้นเอาเชือกที่ล่ามมันอยู่นั้นเนี่ย
วนไว้กับกอไผ่แล้วก็เอาไม้ตีเจ้าดวงหลายครั้งเจ้าดวงร้องด้วยความเจ็บปวดยังไม่พอนะเอาเจ้าดวงเนี่ยวางกับ
แล้วเอาหินทุบเจ้าดวงอีกหนึ่งที ยังไม่พอแค่นั้น
ลากเจ้าดวงไปไว้ที่พื้นแล้วเอาใช้หินทุบ

คุณผู้ชมนะซึ่งคนที่เห็นเหตุการณ์

ในเก่งทำร้ายเพราะว่าในเก่งกำลังคุ้มครั่ง นั่นสิ
ทีนี้เจ้าของบ้านคือนางอัญชาลีชูทรัพย์

พากันไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับในเก่ง
ทารุณกรรมสัตว์นะฮะเบื้องต้นตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะออกหมายเรียกในเก่งไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อไป